ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องของเด็กแว้นที่หัดใหญ่ได้ไหมฮะ
พอคุยเรื่องเด็กแว้นเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมคุยกันเข้ามาเยอะ
ส่งข้อความมาเยอะมากจริง เอาแค่ไม่ต้องว่าแก้ยังไงอะ
เอาแค่ว่าที่ไหนมีบ้างเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวบอกมากันเต็มเลย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าไปจับเด็กแว้นแล้วเนี่ย
เขาเข็ดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ใช่
จะมาแว้นกันอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถูกต้อง
ถ้าท่านจำได้เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยตำรวจที่หัดใหญ่สงขลานะฮะ
ใช้ปฏิบัติการจับกลุ่มเด็กแว้นคือปิดเมืองจับเลยอะ
ชอบมาแข่งกันตอนเช้ามืดจนถึงรุ่งเช้าแบบนี้นะครับ
ก็จับไปได้สามสิบสองคันจับวัยรุ่นได้สามสิบคน
คนนี้เป็นคลิปที่แบบ เดี๋ยวจอดทำเหมือนจะจอดยอมแล้วแต่ไปต
ต่อ โอ้โหขี่หนีจนน่ากลัวมากอะโค้งเคิ้งอะไรไม่กลัวเลยอะ
บิดหนีแบบโอ้โห วันนั้นก็หยุดนะ ที่สุดตำรวจก็ ค่ะ
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีเรื่องเนี่ยขี่รถขี่รถเนี่ยซิ่งป่วนเมืองเนี่ยนะ
แต่ว่ามันมีอีก อ่า ใช่ อืม ก็นี่ไงไม่หยุดไม่จบ เออ
แต่ไปดูก่อนเนี่ยเอาให้รู้จักนายคนนี้ก่อน
นายคนนี้คือ ไผ่ขาแว้น ฉายาเขาเหรอ
เขาเรียกกันตอนนี้ไม่รู้เป็นฉายาจริงหรือเปล่า
แต่เขาเรียกกันไผ่ขาแว้นเอาไปดูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ ยอมใช่ไหมก็ถูกควบคุมดำเนินคดีไป
เรื่องของขี่รถนะฝ่าฝืนกฎจราจร
สร้างความวุ่นวายอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันวัยรุ่นคนนี้ที่มีฉายาว่า
ไผ่ขาแว้นมันมีกรณีเกิดขึ้นครับทุกผู้ชมครับ เขาไปอัดคลิป
แล้วก็เผยแพร่ลงในโลกโซเชียลด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างนานา
ถึงขั้นคมขู่อาฆาตด่าตำรวจชุดจับกลุ่ม
โดยเฉพาะมีประโยคทองนะฮะ บอกว่า สภ.หาดใหญ่
ฝากไว้ก่อนเถอะไม่รู้ระเบิดจะลงวันไหนอีกโอ้อื้อหือ
เอาไปดูครับ
รถซิ่งจับแต่รถซิ่งยาเต็มเมืองไม่ยอมไปจับ
มาจับทำไมเด็กโจทย์ จับแต่เด็กก็เบียร์แต่เด็ก ไอ้มา นี่โอ้โหคนได้ยินได้ฟังนี่
บอกนี่มันไม่เข็ดเลยเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าทำผิด นะ เออดู สิ
ตำรวจว่าทำไมไม่จับคนนู้นคนนี้จับแต่เด็กอะไรอย่างนี้
เอ้าก็เด็กมันมาแว้นไง ก็เด็กทำผิดไงก็ต้องจับ
ใช่นะครับที่สุดแล้วฮะก็นึกว่าจะแน่ฮะ
ไผ่ขาแว้นตอนนี้ออกจากหัดใหญ่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตำรวจบอกว่าสงสัยจะไปอยู่แถวพัทธลุงหรือยังไงเนี่ย
ตามไปที่บ้านพักก็ไม่เจอนะ ไผ่ขาแว้นอยู่ไหน
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับเพราะว่านอกจากเรื่องการแว้นรถ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีอีกสามข้อหานะครับ
มีหมินประมาทเจ้าพนักงาน
แล้วก็ความผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
แล้วก็มีข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงจากการคมขู่วางระเบิด
อ๋อ โดนหนักเลยนะ
โอ้ไผ่เอ้ย เรียบร้อยนะ
น้องคนอื่นก็ดูไว้ด้วยเขาจับนะเขาดำเนินคดีเพื่อให้เราสำนึกตัว
กฎหมายเรื่องเด็กเยาวชนก็มีไว้เพื่อให้เราสำนึกผิด
ไม่ใช่ว่าโดนแล้วก็เป็นแบบนี้ นะคะ